เรามาดูของขลังกันบ้างดีกว่าค่ะ
ของขลังของอาจารย์ไข่มาลีหัวหน้า
นักร้องนักแต่งเพลงเพื่อชีวิตเพลงเขาดังมาก
งจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจร
คิดถึงนางฟ้าอรชรป่านนี้งามงอนหลับแล้วหรือยัง

บอกเลยฉันชอบมากเลยอาจารย์ไข่
หลายคนชื่นชอบแล้วรู้ไหมว่าอาจารย์ไข่เนี่ยเวลาไปไหนมาไหน
เขามักจะพกของขังอย่างหนึ่งติดตัวไปด้วยตลอดเลย
รู้เลย นี่เพิ่งรู้นะ คือจะบอกว่ามันเด่นมาก
พี่แจ๊กกะลีนวันก่อนเขามาที่ไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
มาโปรโมทคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นปลายปีที่จะถึงนี้ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะไม่พลาดเลยจ้ะขอถามหน่อยของขลังที่คออาจารย์เนี่ยเห็นเลยเด่นๆเลย
อาจารย์เนี่ยบอกว่าพระที่ห้อยอยู่ที่คอเนี่ยคือหลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดหนังราชวรวิหาร
หลวงปู่เอี่ยมเนี่ยท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่รัชกาลที่ห้าทรงให้ความเคารพนับถืออย่างมากนะคุณผู้ชม
ส่วนตัวเนี่ยตั้งแต่ได้มาบูชาอาจารย์ที่เจ้าตัวเคารพนับถือก็คืออาจารย์พยับคำพันธ์
ถอดจากคอแล้วก็มาคล้องคอให้อาจารย์ไข่เลย หลังจากได้มาบูชาเชื่อไหมว่าอาจารย์ไข่บอกนะคะว่า
มีแต่เรื่องราวดีเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยรู้สึกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุตลอด
เพราะว่าก่อนจะออกจากบ้านอาจารย์ไข่เนี่ยจะต้องท่องคาถาค่ะท่องคาถาก่อนที่จะออกจากบ้านอยู่เสมอเลย

อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ
เสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ
สาธุเลยครับผมศรัทธาที่สุดเลยครับ นะครับศรัทธาที่สุดเลย
ถ้าเราประพฤติตัวเป็นคนดีนะครับมีสติสัมปชัญญะอย่างดี นะครับ
มีการเรียนรู้ไฟรู้ทุกอย่างในทำงานก็สำเร็จได้
ต้องคนที่แขวนเองจะรู้ ผมใช้คำว่า ดีจริงๆมีมนต์ขลังวิเศษจริงๆ
แล้วก็ความแคล้วคาดมีหมดทุกอย่างต้องส่งมอบต่อในวันที่เขาโตขึ้น
น้องขิงเป็นลูกชายผมในวันข้างหน้าที่เขาโตขึ้น
คุณผู้ชมค่ะมีของดีอยู่กับตัวแล้วเนี่ยอย่างอาจารย์ไข่บอกเลย
ก็ต้องประพฤติตัวประพฤติทำทุกอย่างให้มันดีด้วย
ไม่ใช่ว่ามีของดีแต่ว่าทำตัวสามะเลเทเมาทำตัวไม่ดีอันนี้ก็ไม่ส่งผลอะไรนะ
เรื่องจริงนะเรื่องบทสวดเนี่ยคือผู้สื่อข่าวของเราให้อาจารย์ไข่เนี่ยลองสวดให้ฟังนิดนึง
ว่าท่านใช้คาถาอะไรบูชามาเป็นบทสวดเลยคุณผู้ชมค่ะ

แกก็เลยเฮงปังแบบนี้ อยู่ เป็นขวัญใจนักร้องขวัญใจคนทั้งประเทศแบบนี้เลยนะคะ ถูกค่ะ พี่แจ๊ค ใช่ค่ะ